สีสันมันสวยไง เออมันก็เลยน่าซื้อกินหน่อย ไข่เค็มก็ไข่เค็มก็แพงนะไม่ใช่ว่าถูก มันก็กินได้ ไม่ถึงว่าเราเราไม่ได้หลอกลวงลูก
โอ้โหจากเรื่องของปูไข่ดองเนี่ยกลายเป็นเรื่องดราม่าแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดกระแสวิภาควิจารณ์ในโลกโซเชียลเพียบเลย ต้องถามคุณผู้ชมด้วย
คุณผู้ชมเคยเจอไหมส่งคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะนี่คือกล่องละร้อยนะ
แล้วไข่มันสีสวยเหลือเกินอะ ใช่ค แต่จากไข่ปูกลายเป็นไข่เค็มอะ
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะว่าเนี่ยมันคือไข่เค็ม นี่ฮะ
คนที่เขาซื้อมานะฮะแล้วเอามาแชร์กันบอกว่าตอนแรกก็เห็นส้มแบบนี้
นึกว่าเป็นไข่ปูปรากฏพอดูไปดูมาดึงมานี่มันไข่เค็มเนี่ย
ไข่แดงเข้มอะ คือถ้าเกิดว่าเป็นไข่ปูมันจะลื่นๆดืดๆใช่ไหม
แต่เนี่ยเป็นไข่เค็มพอดึงมามันจะมีความหนืดหน่อยแล้วพอแบบลองกินไปก็คือแบบชัดเลยอะ
มันคือไข่เค็ม ตั้งใจจะอยากกินไข่ปูม้าไปซื้อกันมาที่ตลาดที่ชายหาดสวนสน
ตำบลเพอำเภอเมืองระยองแถวนั้นโอ้โหขายอาหารทะเลแล้วมีปูม้าไข่ดองน้ำปลา
บรรจุกล่องแบบนี้ ก็เห็นว่าโอ้ไข่ปูมันสีแดงซื้อมาดีกว่ากล่องละร้อยบาท อืม
กลับมาถึงบ้านเอ้าไข่เค็ม ใช่ค่ะแล้วมันก็ไม่มีไข่ปูเลยนะคะ
จากที่ดูแล้วเนี่ยทีนี้วันนี้นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหาแม่ค้าที่เขาขายปูไข่ดอง
คือแถวนั้นเขามีหลายร้าน เราก็ไปเจอคุณพี่สวัยไกรอินนะ ใช่ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยขายมาแบบหลายปีแล้วนะก็ไข่ที่อยู่ตรงตัวปูน่ะ
มันก็เป็นไข่แดงเค็มสีมันสวยกว่าเวลาเอามาแปะนะมันสวย
คือถ้าเกิดว่าเป็นไข่ปูจริงสีมันจะซีดกว่าแล้วขายไม่ออกขายไม่ได้เลยนะ
ไม่สวยนะกลายเป็นไม่สวยไปแล้วเราก็ไปคุยกับป้าเขียวไปคุยกับพี่ปรานี
คือแถวนั้นเขามีร้านหลายร้านที่ขายปูไข่ดองแบบนี้นะ
แม่ค้าเขาบอกแบบนี้บอกว่าไม่ได้จะหลอกลูกค้า
คือทำกันมานานแล้วไม่ใช่ร้านเดียวก็ทำกันทุกร้านแบบนี้หรอก
ถ้าเป็นปูม้าไข่แท้เนี่ยโอ้โหมันขายไม่ได้หรอก
ต้นทุนมันมาแพงกว่านี้ แล้วก็ใส่ไอ้ไข่แดงเค็มเข้าไป
เพราะให้สีสันมันสวยงามให้มันน่ากินหน่อย
ไข่เค็มก็แพงนะจ๊ะไม่ใช่ถูกนะจ๊ะแม่ค้าบอก
แล้วก็แม่ค้าบอกว่าเวลาลูกค้าถามเราก็บอกตรง
แต่ถ้าลูกค้าบางคนไม่ได้ถามเราก็ไม่ได้บอก
คือทำแบบนี้กันมานานแล้วถ้าจะเอาผิดเอาผิดทุกร้าน
อย่าเอาผิดเฉพาะร้านป้าสวัยที่ลูกค้าเอาไปแชร์กันเลยนะครับ
แล้วถ้าลูกค้าถามว่าพี่ปูไข่แท้ไหม
แม่ค้าก็จะบอกตรงบอกว่าปูไข่เค็มดองนะคะ
บอกแบบนี้แต่ถ้าลูกค้าไม่ถามแม่ค้าก็ไม่บอกค่ะ
ฟังเสียงแม่ค้าสักนิดนะฮะ ทำกันมานานแล้วไม่ใช่แค่ร้านเดียวทุกร้านทุกร้านที่นี่คือทุกร้านถ้าเกิดจะเอาผิดก็คือต้องเอาผิดทุกร้านใช่ไหมคะแต่ทีนี้มากดดันแกคนเดียวมันก็ไม่ได้
ถ้าลูกค้ามาถามแกก็บอก
ลูกค้าส่วนมากจะถามว่าพี่อันนี้ปูไข่แท้
เขาจะบอกเลยค่ะปูไข่แดงปูไข่เค็มแดงนะคะ

มันซึ่งไม่ได้หรอกกล่องละร้อยกล่องละร้อยบาทแล้วคุณเป็นโปรไข่อะค่ะ
แค่ปูสดอย่างเดียวคุณซื้อกิโลห้าหกร้อยแล้ว อืมเนี่ยแม่

แม่ค้าปูไข่ดองเขาก็ชี้แจงแบบนี้

แต่ทีนี้ในโลกโซเชียลก็มีกระแสถาโถมไปแหละบอกว่า
ถ้าจะไม่บอกลูกค้าหรือว่าต้องรอลูกค้าถามคุณแปะป้ายไว้เลยไหม

ปูไข่เค็มดองอะไรก็ว่าไปลูกค้าไม่ว่าหรอก
หรือว่าปูดองไข่เค็มเห็นแบบนี้ก็จะได้รู้นะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านนายกอบตแกลงเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการเรียกแม่ค้าที่ขายปูดองทั้งหมดมาถามข้อเท็จจริงด้วย
คือมีอยู่เก้ารายที่ขายประจำแล้วก็มีร้านที่ขายชั่วคราวอีก
คือทีนี้พอมีการเรียกมาคุยแล้วสั่งเลยนะ
ให้ทั้งหมดหยุดขายหนึ่งอาทิตย์ให้ไปปรับปรุงคุณภาพ
แล้วหลังจากนั้นถึงจะกลับมาขายได้เหมือนเดิม
แล้วพอกลับมาขายห้ามใส่ไข่แดงอีกนะ
ถ้าเกิดใส่ไข่แดงอีกจะให้หยุดขายหนึ่งเดือนเลย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการสุ่มตรวจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ นะครับ
แต่เราก็อยากให้หลายคนไปอุดหนุนกันหน่อยนะ
ช่วยเศรษฐกิจชุมชนด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเอาแค่ตัวปูม้านะเขาบอกว่าปูม้าดองนั้นเนื้อปูอร่อยมาก ใช่หวานอร่อยเพราะว่าคนที่เขาไปซื้อเขาก็บอกแบบนั้น